โดยเฉพาะที่อยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีตอนนี้

แก๊งลักเด็กเนี่ยออกอารวาสอีกแล้ว
ลักนะคะลักที่แปลว่าขโมยไม่ได้รักแบบนั้น

แล้วตอนนี้นะคะกลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ย
เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
เรื่องนี้เราได้รับการเปิดเผยจากคุณสมัยกล้ำทองอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
ร้องเรียนมาที่ผู้สื่อข่าวของเรานะคะบอกว่า
มีรถตู้สีขาวอุ้มลูกชายของตัวเองขึ้นรถ
แล้วก็ไปปล่อยไว้ในตึกร้างซอยรังสิตนครนายกสาม
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แต่เคราะห์ดีมากที่คุณพ่อสมัยไปเจอแล้วก็ช่วยลูกไว้ได้ทัน
คุณพ่อสมัยบอกว่าหลังจากที่เลิกงานแม่ของเด็กบอกว่า
ลูกชายหายไปให้ช่วยตามหาหน่อยระหว่างนั้นตนเองก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์
ออกไปตามหาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตึกร้าง
เหลือบมองไปเห็นลูกชายสองคนนั่งอยู่ในตึก
ก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วก็ถามว่าเฮ้ยมาเล่นอะไรกันแถวนี้
มันเป็นตึกร้างไงแต่เด็กบอกว่าไม่ได้มาเล่นมีคนพามาไว้ตรงนี้
ไม่ได้มาเล่นมีคนพามาไว้ตรงนี้ถามต่อแล้วใครอะนะ คุณพ่อสมัยก็เลยพยายาม
ถามรายละเอียดกับลูกชายว่าใครพามานะคะใครมาพาใครพามาที่ตึกร้างนี้
สอบถามลูกชายสองคนบอกว่า มีคนพามา ยี่ห้อของรถสีขาวค่ะยี่ห้อของรถตอนนี้คือจำไม่ได้
แต่รู้ว่าเป็นสีขาวลักษณะของคนร้ายก็จำได้เพียงว่ามีผ้าเนี่ยปิดบังใบหน้า
ส่วนเด็กชายทั้งสองได้พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดที่คนร้ายอุ้มขึ้นรถ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะคือน้องสองคนบอกว่ากำลังจะเดินไปปากซอยเพื่อจะไปซื้อขนม
อยู่ดีก็มีคนมาล็อกตัวแล้วก็ขึ้นรถจำได้แต่เพียงว่าคนที่พาขึ้นรถเนี่ยเป็นผู้ชาย
สวมเสื้อสีดำสวมหมวกกันน็อกสีดำลายแดงอ้าวมากับรถตู้ทำไมต้องสวมหมวกกันน็อกถูกไหมคะ
ขึ้นรถตู้น้องบอกว่าตอนนั้นจำอะไรไม่ค่อยได้เพราะไอ้คนที่พาน้องขึ้นรถเนี่ยมันสวมหมวกกันน็อก
คือปิดบังใบหน้าไง ระหว่างที่อยู่บนรถนะคะน้องเล่าต่อบอกว่าผู้ชายที่อยู่บนรถเนี่ย ครับ
บอกว่าให้อยู่นิ่งถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเชื่อดคอ หลังจากนั้นคนในรถตู้ก็พาน้องไปที่ตึกร้าง
พาขึ้นไปชั้นสองแล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ไปไหน หลังจากนั้นไม่นานเคราะห์ดีนะคะที่ พ่อของน้องเนี่ยมาเจอเนี่ยค่ะเนี่ยตึกร้างตรงนี้นะคะครับ

ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าเขามาจับเราไปอะ แล้วเขามุ่งหน้าไปทางไหนรถ ครับ
ไปทางนู้นครับ อ๋อคือขับมาปุ๊บเราเราจะเดินกลับบ้านใช่ไหม เราเราไปทำอะไรมาครับ ครับ
ก็จะไปซื้อขนมครับแล้วอยู่ดีๆเขาก็กระชากตัวครับกระชากจากข้างหลัง อ๋อ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เนี่ยน้องบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้ทางด้านของ เอ่อเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งที่อยู่แถวนั้นเนี่ยคุณทองภูลเล่าบอกว่าต้นออกจากร้านขายของกำลังจะข้ามถนน
แล้วก็เห็นหันไปเห็นรถตู้วิ่งเข้ามาในซอยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนรถตู้เนี่ยคือเขาก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมรถตู้เนี่ย
รถตู้คันนี้วิ่งเข้ามาแล้วติดฟิล์มดำทึบขนาดนี้ นะคะเป็นรถตู้คันเล็กๆสีขาว อ่า
ตอนนี้ตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรนะคะลงพื้นที่หาข้อมูลหาเบาะแสแล้วก็ดูกล้องวงจรปิด
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นภัยสังคมนะคะยุคนี้สมัยนี้ยังมีแก๊งลักเด็กแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เรานำมาเตือนภัยเช้านี้นะคะ